คือลักษณะการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมีจังหวะหนึ่งที่ไปกระโดดถีบ
แล้วก็ทุบตีวัยรุ่นที่ไปป่วนงานหมอลำ
แต่ว่าตามรายงานข่าวไม่ได้ระบุว่าจังหวัดไหน
แต่เอาล่ะคือพอเห็นคลิปนี้แล้วเชื่อไหม
ชาวเน็ตชื่นชมนะบอกว่าตำรวจสามารถเข้าถึงเหตุการณ์ได้อย่างทันท่วงที

เป็นคลิปเหตุการณ์ที่กำลังถูกแชร์กันเยอะในโลกออนไลน์
เป็นเหตุการณ์ที่ขณะที่ตำรวจสักประมาณสี่นาย
เข้าไปล็อกตัวชายวัยรุ่นคนนี้เนี่ย

คือลักษณะเหมือนขัดขืนแล้วก็มีท่าทีตะโกนโวยวาย
คล้ายกับมีอาการมึนเมาอยู่ในงานหมอลำ
แต่ขณะที่ตำรวจกำลังพยายามนำตัวชายคนนี้ออกไปนะฮะ

มีตำรวจอีกนายเข้ามากระโดดถีบชายวัยรุ่นคนดังกล่าว
ก่อนที่จะนำตัวไปที่รถตำรวจ
โอ้โห ประชาชนที่เขาก็ไปงานหมอลำเขาก็มุงดูกันนะคะ คือเขาไป ค่ะ
แล้วคุณไปทำอะไรอะไปก่อเหตุเดือดร้อนความวุ่นวายไง หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
ยวส่วนใหญ่เนี่ยชื่นชมนะคะชื่นชมการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่
บอกว่าสามารถเข้าระงับสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม บางก็บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นชอบป่วนงานหมอลำ ยกพวกตีกันภายในงานต้องเจอแบบนี้ถึงจะหายห้าว ถึงจะหายซ่านะคะ
ก็บอกว่าสมควรแล้วเขาจัดงานให้มาสนุก
แต่ด้านมาก่อเรื่องความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
ก็บอกว่าเอาให้เป็นตัวอย่างแบบจัดหนักบ้างก็ดี
ถ้าเด็กมันป่วน คุณผู้ชมแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ
ดังที่นำคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยก็ไม่ได้ระบุเรื่องของรายละเอียด
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่
แต่คาดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในงานหมอลำแห่งหนึ่ง
คอมเมนต์เป็นไปในทิศทางเดียวกันแหละ แบบนี้ต้องโดน อ่า ค่ะ